ค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงตักกะโปะนะคะข้าวเบอร์อาหารประจำพื้นถิ่นชาวปากกยอค่ะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ
แกงตักกะโปะนะคะข้าวเบอร์
มีส่วนผสมก็คือหลักๆหรือข้าวค่ะ ข้าวสารที่เราหุงหุงกินนะคะ
มีหน่อไม้ มีผักชีฝรั่ง มีขมิ้น หอมแดง ชะพลู แล้วก็สุดท้ายก็คือพริกค่ะที่เราจะมาทำแกง
เราจะต้มข้าวกับหน่อไม้ก่อนนะคะ
ตำพริก ขมิ้น แล้วก็เกลือค่ะ
อันนี้คือเครื่องแกงของตักกะโปะนะคะ
ในระหว่างที่เรารอให้ข้าวสุกกับหน่อไม้สุกนะคะ
เราก็จะเตรียมเครื่องพวกนี้ต่อค่ะ

เราจะซอยค่ะ
ก็จะปอก หอมแดง
เสร็จจากนี้เราก็รอรอเข้า ให้เดือดให้สุกอย่างเดียวค่ะ
ค่ะอันนี้เราจะเช็ดว่าข้าวสุกหรือว่าไม่สุกนะคะ

ถ้ามันไม่มีแบบที่เป็นข้าวสารแล้วอะ

แกงตักกะโปกคือ เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวกะเหรี่ยงนะคะ

เมื่อกี้เราใส่พริกแกงไปแล้วนะคะ

นะคะ ไป มาถูก ตามด้วยเติม เติมน้ำหน่อย
อันนี้ลักษณะของข้าวที่สุกแล้วนะคะ
มันจะไม่มีเม็ดสีขาวเหมือนเมื่อตะกี้แล้วค่ะ
ได้สี่นะ
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ
มีผักชีฝรั่ง
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะค่ะ
นี่นะคะคือลักษณะของแกงปักกะโปะหรือว่าข้าวเบิร์นนะคะ

อาหารประจำพื้นถิ่นชาวปากกยอค่ะ